คุณผู้ชมคะมีคลิปอยู่สองคลิปค่ะ
ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เห็นแล้วสะเทือนใจคุณทัศนัย

ภายในรถทัวร์คันนี้เขามากันเป็นครอบครัว

มีทั้งเด็กมีทั้งคนสูงวัย

เป็นบรรยากาศที่เขากำลังร้องเพลง
ยืนเต้นร้องเพลงกันแบบสนุกสนานเลยค่ะ

เนี่ยค่ะเป็นภาพ ความสุขของเครือญาติ
ที่เขาเดินทางมาด้วยกัน
ขณะที่ผู้โดยสารเขาร่วมกันร้องเพลงนะคะ

รถทัวร์คันนี้ก็เป็นการเช่าเหมามา

กลับจากจันทบุรีมุ่งหน้าไปกาลสิน
และอย่างที่บอกว่าเสียหลักเกิดอุบัติเหตุนะคะ

คนที่ถ่ายคลิปนี้กับสามีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพผู้โดยสารในรถนะคะ
ทำให้เห็นว่าส่วนใหญ่เขามากันเป็นครอบครัว
มีเด็กมีผู้สูงอายุ
เป็นภาพที่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
เนี่ยค่ะในโลกโซเชียลคนได้เห็นคลิปต่างเหล่านี้
ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแสดงความเสียใจ
ต่อครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ